คุณผู้ชมเราไปต่อจากเหตุการณ์ที่มีเพื่อนบ้านเขาสงสัยว่า
ทำไมเด็กหญิงคนหนึ่งอายุเพียงสิบสองปี

บวมแปลกเลยแจ้งกำนันพาไปตรวจสอบ

ชาวบ้านสงสัยว่าพ่อแท้น่าจะทำให้ลูกสาวตัวเองท้องแบบนี้
แต่พอไปถามแม่แม่เชื่อว่าสามีนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่น่าจะทำแบบนี้นะครับ

น้องเอครับนักเรียนชั้นมหนึ่งท้องโตมากเลยนะฮะ
ไปตรวจเสร็จปุ๊บคุณหมอบอกว่าอ้าวน้องตั้งคันแปดเดือนแล้วนะครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองครับอำเภอสามโก้
ชาวบ้านสงสัยว่าพ่อน่าจะเป็นคนข่มขืนลูกจนตั้งท้อง

บอกว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอ่างทอง
บอกว่าหลังรู้ว่าลูกเนี่ยท้องก็พยายามถามว่าท้องกับใคร
บอกแม่มาสิลูกไปตั้งคันกับใครมา
ทราบว่าขณะที่เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่แคร่หน้าบ้านเนี่ย
มีผู้ชายแปลกหน้าบุกมาข่มขืนที่หน้าบ้าน
แต่ลูกไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นใคร
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุน้องบอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก
หนูจำไม่ได้หนูจำคนนั้นไม่ได้มันเกิดขึ้นเร็วมากแม่
ประกอบกับตอนนั้นมันมืดตอนกลางคืนไม่เห็นหน้าคนร้าย
ส่วนที่ไม่รู้ว่าทำไมลูกท้องเพราะคิดว่าแค่ลูกอ้วน
อันนี้แม่พูดนะแม่คิดว่าลูกสาวเนี่ยอ้วน
เนื่องจากว่าลูกนั้นเป็นคนรูปร่างใหญ่อยู่แล้ว
ส่วนที่มีคนกล่าวหาว่าสามีเธอไปข่มขืนลูกจนท้อง
ยืนยันว่าไม่น่าเป็นไปได้ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือรอให้ลูกสาวคลอดออกมาก่อน
แล้วจะไปตรวจดีเอนเอแล้วก็ไปหาว่าใครเป็นคนทำ
แล้วจะตรวจสอบด้วยว่าพ่อแท้เป็นคนทำหรือเปล่า
ถ้าเป็นสามีทำจริงจะเอาผิดจะลงโทษคือจะเอาให้ตำรวจเอาผิดทางกฎหมายเลย
จะแจ้งความจับสามีตัวเองเลยนะไปฟังเสียงแม่คนนี้นะครับ รอดูอีกทีแล้วกันผลออกมาเป็นยังไงนั่นแหละเราก็จะรู้ว่าเขาคือใคร เราก็จะยอมให้แฟนเราไปตรวจดีโอดีเอ็นเอทุกอย่าง ตรวจแล้ว ทุกอย่างตรวจแล้ว ตรวจแล้วเก็บฉี่เรียบร้อยไม่มีสารเสพติดไม่มีใดๆทั้งสิ้นเขาไม่ได้ทำไงเขาก็ยังอยู่ทำงานปกติของเขา ไปเช้าเย็นกลับปกติ เขาไม่ได้ทำอะไร เขาก็บริ
ใครมาทำอะไรหนูยังไงทำไมหนูไม่บอกแม่ตั้งแต่แรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้บอก

ขณะที่นายปราโมทสิงหนกำนันตำบลมงคลธรรมนิมิตรนะฮะ
ก็บอกว่าหลังจากที่รู้ว่าเด็กท้องเนี่ย

แต่พ่อไม่ให้ความร่วมมือ
ทำไมพ่อถึงไม่ให้ความร่วมมือในการสืบหาคนร้าย
ประกอบกับคำให้การของแม่เองก็ย้อนแย้งกับความจริง
เพราะว่าแม่เด็กบอกว่าเมื่อต้นปีเนี่ย
มีผู้ชายบุกมาข่มขืนลูกที่หน้าบ้าน

ครอบครัวของเด็กคนนี้ยังเช่าตึกของตัวเองอยู่
ซึ่งนั่นหมายความว่าเหตุการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้นหรือเปล่า
ขัดแย้งกันเพราะเช่าอยู่ที่ตึกนี้

คิดว่าคำให้การของแม่นั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง
กระตือรือร้นอะไรเลย สอบมี สอบถามอะไรก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือครับว่าถามว่ามีใครเป็นใครจำหน้าได้ไหมสูงต่ำดำเตี้ยยังไงก็ เด็กร้องไห้โดยมีแม่ผู้ผู้เป็นแม่เนี่ยคอยคอยพูด คอยพูดต่อตลอดเวลาว่า จะไป
ลูกก็ไม่ทันตอบว่าคนที่ทำเป็นใครนะฮะ

โดนจับคดียาเสพติดมาแล้วสามครั้ง
ขณะที่พ่อเองพอถามก็พูดสั้นว่า
ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจในการไปพบกับตำรวจแล้ว
ตำรวจเองก็ตรวจสารเสพติดในร่างกายก็ไม่เจอ
เขาก็บอกว่าเขาจะเสียใจมากที่ลูกสาวถูกกระทำ
ตัวเองก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่เข้าใจว่าไม่สามารถห้ามความคิดคนอื่นได้
หลังจากนี้ก็ต้องให้กระบวนการทางกฎหมาย
ดำเนินการทำให้ความจริงมันปรากฏต่อไป
บอกว่าตอนนี้เด็กยังไม่ให้การเพิ่มเติม
เพราะยังคงร้องไห้ตลอดเวลาครับ
โดยให้พักอยู่ที่บ้านเด็กเพื่อไปฟื้นฟูจิตใจก่อน
ส่วนความคืบหน้าต้องรอสอบปากคำเด็กให้ความจริงปรากฏซะก่อน
ถ้าจิตใจน้องพร้อมเลิกร้องไห้แล้วคงจะมีการสอบสวนกัน
ร่วมกันกับอายการกับนักสังคมสงเคราะห์กับนักจิตวิทยา
พนักงานสอบสวนไปสอบถามน้อง
แต่ว่าจริงแล้วต้องสอบถามโดยที่คุณแม่กับคุณพ่อไม่ได้อยู่ร่วมด้วย

จะต้องพูดกันจะต้องสอบปากคำกันต่อหน้าสหวิชาชีพนะคะ
เนื่องจากว่าน้องยังคงเป็นเยาวชน